ทำไมพอมันเลยสี่สิบทุกอย่างมันเร็วหมดเลยวะ

ไม่ว่าจะ วันเกิดใครและจะมีการฉลองเออ

ผู้ชายคนนี้เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดมา

ฉลองกันมาระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์

แหกโค้งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตเลย

ตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮะสี่แยก

ทำไมเขาเบี่ยงออกซ้ายไปแบบนั้นน่ะ

มาต่อวันอาทิตย์ครับ ที่เกิดเหตุเจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ
สีแดงทะเบียนเจ็ดหกสามสี่ฉะเชิงเทราเนี่ยล้มคว่ำอยู่ข้างเสาไฟฟ้า
พังยับครับ แล้วก็ร่างผู้เสียชีวิตก็ใบหน้าปูดบวมเลยนะ
ชื่อว่าคุณสารวุฒิขุนพรมอายุสี่สิบแปดปี
แล้วบนทางเท้ามีขวดเหล้าแบนตกอยู่ขวดหนึ่ง
แล้วก็มีร่องรอยเฉี่ยวชนบนทางเท้ากับเสาไฟฟ้าด้วย ลูกสาวของพ่อสราวุธมาถึงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเอ้ย ร่ำไห้ด้วยความ เสียใจเนี่ย วิ่งมาเนี่ย วิ่งต่อแต่ต่อ แต่มาเนี่ย โอ้ ยร้องไห้เลยคุณพ่อเพิ่งผ่านวันเกิดมา ครับ นี่นี่วิ่ง มาเนี่ยวิ่งมาเนี่ยนะ โอ้ย โอ้ ย

ล้มทั้งยืนครับ กู้ภัยต้องมาประคองร่างของลูกสาวผู้ตายไว้เลย โอ้ย
แล้วไปตรวจสอบทะเบียนราชเนี่ย ผู้ตายก็คือคุณสราวุธ
เกิดวันที่สิบสองสิงหาคมเกิดวันเสาร์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ฉลองกันมาไงสุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุ
คาดว่าเขาน่าจะกลับจากงานเลี้ยงวันเกิด
ตำรวจก็ส่งร่างของคุณสารวุฒิไปชันสูตรครับ
แล้วก็มอบร่างให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล
โอ้โหต้องดูแลจิตใจของลูกสาวจริงนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ว่าวันไหนแล้วนะวันเกิดหรือวันอะไรก็ตามนะ
ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมฮะ